วันนี้ที่ต้องติดตามก็คือการประชุมสบคอย่างที่ขึ้นด้านหลังเนี่ยแหละครับ
ประชุมสอบคอจับตามองการปรับลดพื้นที่สีนะฮะ
รวมถึงลดระดับการเตือนภัยด้วย

แต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องประเมินภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า
ดังนั้นตรวจสอบเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่กันหน่อย
วันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ค่อนข้างจะสูงอยู่พอสมควร

ผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายนะครับ
เป็นการติดเชื้อในประเทศ เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด รายนะครับ
ก็แบ่งเป็นผู้ต้องขังอีกห้าสิบสี่ราย
แล้วก็ติดเชื้อจากต่างประเทศอีกสองร้อยสิบสี่รายนะครับ
รวมแล้วในบ้านเรามีผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการประบาดของโควิด สิบเก้า
คือ สองล้านสามแสนกว่ารายนะครับ
ผู้เสียชีวิตรายงานรายวันคือ สิบเก้า ราย
ผู้เสียชีวิตสะสมในบ้านเรา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด รายนะครับ
ส่วนตัวเลขรักษาหายแล้วเป็นการรายงานรายวัน
ช่องสีเขียว หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด รายนะครับ
แต่สำหรับตัวเลขผู้ที่ยังรักษาอยู่เนี่ยนะคะดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
อยู่ที่ แปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ราย

ใช่ค่ะก็มีอาการหนักห้าร้อยสามสิบสามราย
ส่วนใส่ท่อช่วยหายใจ หนึ่งร้อยสิบแปด รายนะคะ ใช่ครับ
ตัวเลขรายจังหวัด ห้า จังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สูงสุดนะครับ
โอ้โหวันนี้ตัวเลขของกรุงเทพมหานครคุณ
เมื่อวานก็ว่าสูงแล้วนะฮะแปดร้อยเก้าร้อยนะครับ
วันนี้พุ่งขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ ราย
เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ราย

รองลงมาก็มีสมุทรปราการนะฮะ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด
รายภูเก็ต ห้าร้อยสิบเจ็ด รายชลบุรีเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบแปด ราย แล้วก็ขอนแก่น สามร้อยสี่ รายนะครับ
นี่คือตัวเลขล่าสุดที่สบคได้มีการแถลงมานะฮะ
ก็ต้องจับตามองแล้วครับเพราะว่าทางด้านของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการปรับระดับพื้นที่อะไรต่างเนี่ย
บอกว่าอัตราการติดเชื้อที่อาจจะยังคงเดิมอยู่แต่ว่าอัตราการป่วยหนักและเสียชีวิตลดลง
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าเราสามารถรักษาสถานการณ์ได้คงที่อยู่นะคะ
ใช่นะครับแต่ท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้ก็มีผู้ป่วยที่รอรับการรักษา
แล้วตระเวนขับรถไปหาโรงพยาบาลปรากฏโรงพยาบาลไม่รับ
คุณสงสารครอบครัวนี้มากพ่อแม่แล้วก็ลูกสาว
ผู้เป็นแม่เนี่ยมีโรคประจำตัวด้วยแล้วก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิดด้วยค่ะอาการหนักเลย
ใช่นี่แหละครับขับรถไปโรงพยาบาลไหนไม่มีใครรับก็ต้องรอฮะให้สายไหมต้องรอดเขาเข้าช่วยนะฮะ
นี่ครับหนุ่มอดีตหัวหน้าวงดนตรีตกงานเพราะพิษโควิดด้วย
แล้วก็มาจอดรถรอทีมของสายไหมต้องรอดที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งริมถนนเพิ่มสินวัชรพลนะครับ
หลังจากที่เขาตระเวนพาภรรยาแล้วก็ลูกสาว
โอ้โหออกหาโรงพยาบาลตรวจเชื้อแล้วก็รักษา
เนื่องจากภรรยานั้นเป็นกลุ่มเสี่ยงและมีอาการป่วยด้วย
หนุ่มอดีตหัวหน้าวงดนตรีนะฮะก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ภรรยาซึ่งยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยนะฮะ
เกิดอาการไม่สบายมีไข้สูงไอเจ็บคอท้องเสียอาเจียน
ตามเนื้อตามตัวนะฮะจนไม่สามารถที่จะนอนได้เลย
ต้องทนทุกข์ทรมานนะครับคาดว่าจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า
อีกทั้งยังเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วก็มีโรคประจำตัวเป็นโรคทาราซิเมีย
โรคหัวใจทีนี้ฮะตัวสามีก็พาภรรยาไปโรงพยาบาลต่าง
แต่ทางโรงพยาบาลแนะนะฮะแนะแบบนี้คุณให้มาติดต่อใหม่ในวัน
และที่สำคัญคือเวลาราชการ
แต่เรื่องของการเจ็บป่วยป่วยไข้มันรอเวลาไม่ได้
ยิ่งถ้าเกิดคนอาการหนักไงคือมันรอไม่ได้ต้องรักษาทันที
ใช่ครอบครัวของเขาบอกห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลปิดให้บริการตอนกลางคืน
ตัวของ หัวหน้าครอบครัว ก็พยายามขอร้องให้เจ้าหน้าที่ช่วย
หมอมาดูอาการของภรรยาสักนิดก็ยังดีนะฮะ
หากไม่มีเตียงก็จะขอให้หมอจ่ายยา
และให้ภรรยากลับไปรักษาตัวที่บ้านก่อน
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลยืนยันว่าให้มาติดต่อในวันและเวลาราชการคุณ
ด้านของภรรยาเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาแล้วครับเธอรู้สึกไม่สบายมาก
มีไข้แล้วก็ปวดทั้งเนื้อทั้งตัวปวดแบบไปถึงกระดูกเลยบอกแบบนี้
พอเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าต้องมาตอนเวลาทำการ

เพราะไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้มันจะมีอาการเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า
บอกว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะมามาตรวจแล้วก็มีไข้ไม่ไหวปวดตัวไปหมดเขาบอกว่าปิดแล้วค่ะพรุ่งนี้
แปดโมงแล้วข้างในฉุกเฉินเขาตรงข้างหน้าบอกว่าให้ไปฉุกเฉิน แล้วหนูเดินขึ้นไปตรงฉุกเฉินเขาบอกว่าไม่รับตรวจแล้ว ไปฉุกเฉินไม่รับตรวจแล้ว เตียงเต็ม

โมงไม่ต้องร้องไห้ใจร่ม โอ้โห

เพราะเธอก็สุขภาพไม่ค่อยดีมีโรคประจำตัวด้วยนะครับ
ทีนี้ทีมงานสายไหมต้องรอดก็ตรวจร่างกายในเบื้องต้นนะฮะ
พบว่าฝ่ายหญิงมีไข้สูง สามสิบเก้า องศา
ชีพจรเต้นเร็วหายใจเร็วสี่สิบครั้งต่อนาที
ซึ่งปรากฏว่าตรวจครั้งแรกไม่พบเชื้อมันขึ้นแค่ขีดเดียวนะฮะ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าทั้งครอบครัว
นี่ตรวจครั้งแรกครึ่งขีดเดียว
และทีนี้ตรวจคนในครอบครัวทั้งหมด
ผู้เป็นสามีตัวภรรยาเองแล้วก็ตัวลูก ปรากฏสองขีดหมดเลย
เบื้องต้นทีมสายไหมต้องรอดก็มอบยาลดไข้ยาฟ้าทลายโจรเกลือแร่
ยาแก้ไอให้ครอบครัวนี้ไว้ในการที่จะทานก่อนเบื้องต้นนะครับ
แล้วก็มีการประสานกันตลอดทั้งคืนแล้วฮะ
วันนี้จะนำครอบครัวนี้ส่งโรงพยาบาลต่อไป
เพราะว่าเมื่อคืนก็ต้องรอการประสานกับทางโรงพยาบาลด้วยนะฮะ
ส่วนการประชุมเรื่องของสอบคอชุดใหญ่เป็นยังไงบ้างฮะ
วันนี้ก็ต้องรอดูค่ะคุณผู้ชมการผ่อนคลายมาตรการต่าง
โดยเฉพาะเรื่องของการปรับโซนสีจังหวัดใหม่
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางพลเอกสุพธมาลานิยม
ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการ

สิบเก้า เนี่ยบอกว่านายกสั่งการเอาไว้แล้วว่าหลังปีใหม่ต้องประเมินข้อมูล
แล้วก็พิจารณาผ่อนคลายเท่าที่ทำได้
เพราะก็ห่วงใยคนที่จะต้องประกอบอาชีพ
อยากให้คนมีงานทำเศรษฐกิจมันจะได้ขับเคลื่อน

ทีนี้เดี๋ยวจะต้องมีการประเมินนะคะว่าการปรับพื้นที่สีแต่ละจังหวัดเนี่ยจะทำยังไงบ้าง แล้วมาตร
การที่ออกมาเนี่ยบางส่วนก็จะเริ่มเลย บางส่วนจะไปเริ่มหนึ่งกุมภาพันธ์ มีรายงานด้วยนะคะว่าการประชุมวันนี้ ที่
ประชุมเนี่ยจะมีการพิจารณาปรับระดับพื้นที่สีจากเดิมทุกวันนี้เรามีสีส้มอยู่ หกสิบเก้า จังหวัดใช่ไหมคะ ใช่ครับ
อาจจะปรับลดลงมาเป็นสีเหลืองสักยี่สิบกว่าจังหวัด
ส่วนพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวพื้นที่สีฟ้า
ตรงนี้จะไม่มีการปรับเพิ่มเติม

เมื่อวานมีแววออกมาว่าอีกหลายจังหวัดนะ

ส่วนเรื่องของสารบันเทิงผับบาคาราโอเกะนะฮะ
ที่ประชุมอาจจะมีการเลื่อนการเปิดดำเนินกิจการออกไปก่อนนะครับ

เกิดการแพร่ระบาดจากหลายคลัสเตอร์หลายจังหวัด
ขณะที่ร้านอาหารที่มีการปรับรูปแบบมาจากสารบันเทิงนะครับ
ก็ต้องมีมาตรการที่ควบคุมที่เข้มงวดนะฮะ
อกจากนี้ยังมีรายงานด้วยนะครับว่าทางกระทรวงสาธารณสุข
จะมีการเสนอปรับมาตรการในการป้องกันโรค
สำหรับการเดินทางเข้าราชนาจักรนะฮะ
อันนี้เรียกง่ายที่เรารู้จักคุ้นเคยกันแล้ว
ใช่ค่ะ หลังจากก่อนหน้านั้นมีการปิดมีการระงับไปแล้วบางส่วน
เห็นว่าจะมีการตรวจแต่มาถึงหลังจากนั้นอีกเจ็ดวันตรวจครั้งที่สอง
แล้วก่อนจะออกประเทศเราก็จะมีการตรวจครั้งที่๓
ใช่นะรอรอติดตามการประชุมสบคอย่างเข้มข้นด้วย
เพราะว่าถ้าปรับระดับลดพื้นที่สีอะไรต่างเนี่ย
มันต้องดูมาตรการและคำสั่งของแต่ละพื้นที่สีอย่างไรบ้างนะฮะ
ใช่ค่ะรวมถึงลดระดับมาตรการการเตือนภัย
จากทุกวันนี้เราอยู่ระดับสี่จะลดมาเป็นระดับสามด้วยนะคะ